ที่ปราจีนบุรีก็เป็นเรื่องเศร้าเป็นความสูญเสีย
แต่อีกมุมหนึ่งคนใกล้ชิดกับผู้ที่เสียชีวิตเขาก็ตกใจ
คือคุณตาวัยเจ็ดสิบสามนะคะ
ภรรยาไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
หลังจากฉีดวัคซีนเสียชีวิต
มีการชาปนกิจสองครั้งนะคะ
คือครั้งหนึ่งอยู่ในพื้นที่ที่คุณตาเขาไม่สามารถเดินทางไปได้
ข้ามจังหวัดก็เลยมีการจัดสองรอบ
แต่ทีนี้ประเด็นก็คือคุณตากำลังทำความสะอาดบ้าน
เตรียมจะรับญาติมาร่วมทำบุญ
ปรากฏว่าคุณตาไปเจอถุงปุ๋ย
ในนั้นน่ะมีเงินอยู่ประมาณสองแสนบาทนะคะ
มีสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทอีกด้วย
คุณตาก็เลยบอกว่าสงสัยภรรยาคือตั้งใจ
โดนจิตโดนใจให้คุณตาเจออยากจะให้คุณตาเก็บเงินนี้เอาไว้
นี่ค่ะคุณตาหล่อกล้องกังวานอายุเจ็ดสิบสามค่ะ
บอกว่าภรรยาที่เสียชีวิตก็คือนางสมควรเทียมทันอายุ หกสิบหก
ฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าแล้วก็เสียชีวิตนะคะเมื่อยี่สิบหกสิงหาคม
ก่อนหน้านี้ทางลูกสาวได้ชาปนกิจไปแล้ว
วัดศรีบุญเรืองอำเภอบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรีซึ่งเป็นบ้านเกิด
แต่คุณตาเนี่ยเดินทางไปร่วมงานศพภรรยาไม่ได้เพราะว่าข้ามจังหวัด
ทีนี้คุณตาก็เลยจัดงานอีกรอบหนึ่งจัดงานเหมือนจริงเลยนะคะ
มีการสวดพระอภิษฐรรมที่วัดคลองแสง
กะบินบุรีปราจีนบุรีแล้วก็เชิญญาติพี่น้องมา
คุณตาก็ทำความสะอาดบ้านบ้านเลขที่หนึ่งสามสามทับสามหมู่แปด
กบินบุรีปราจีนบุรีเตรียมรับญาติพี่น้องที่จะมาร่วมงานศพ
ปรากฏว่ากำลังเก็บของอยู่อยู่ดีเหลือไปเห็นถุงปุ๋ย
มันก็วางรวมรวมอยู่กับของอื่นอื่นในบ้านนะคะครับคุณตาหยิบมาดูอ้าว
ข้างในมีแบงค์ร้อยเห็นไหมคะแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบ
ห้าร้อยเป็นมัดแบบนี้มัดหนังยางเอาไว้
คุณตาก็นับดูโอ้โหตั้งสองแสนบาทนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็มีสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทอีกเส้นหนึ่งครับ
คุณตาก็เลยบอกว่าเนี่ยเป็นของภรรยานี่แหละ
ภรรยาขายของได้แล้วก็เก็บเงินเอาไว้ก็ตั้งใจให้คุณตามาเจอแน่เลย
คุณตาบอกว่าแต่ว่าถ้าเกิดเลือกได้อะ
ขอให้ภรรยากลับคืนมาดีกว่านะให้มีชีวิตอยู่ดีกว่านะ
เงินไม่อยากได้เพราะอยู่ด้วยกันมาสามสิบสี่สิบปีแล้วนะคะ
ก็ตั้งใจจะดูแลกันไปให้นาน
สุดท้ายคุณตาก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เงินที่เจอทั้งหมดเนี่ยค่ะจะไปซื้อข้าวของแจกคนยากจน
ถือเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับภรรยาที่เสียชีวิตไปด้วยนะคะ